สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ

คัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็จะรู้รายชื่อ สิบสอง ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ
ส่วนในทวีปยุโรปนะคะทีมใหญ่ก็จะลงแข่งขันอุ่นเครื่อง
ในวันนี้นะคะฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ก็จะรู้แล้วนะคะว่า สิบสอง ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมใดบ้าง

กรุงเตฮารานประเทศอิหร่านพบกับเวียดนาม

และก็ไปลุ้นกับสายอื่นในการเป็นทีมที่สองที่ดีที่สุด
ซึ่งเวลานี้อิรักอยู่อันดับที่สองมีอยู่เก้าคะแนน
และทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายไปแล้ว

อุดีอาราเบีย กาตาร์ ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ค่ะ
ส่วนกำหนดการในการจับสลากฟุตบอลโลก สองพัน

ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย

เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น

จะลงแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

พบกับอิตาลีเวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็จะปรับหลายตำแหน่งจากเกมล่าสุด
ที่เพิ่งจะแพ้อังกฤษไปสองประตูต่อสาม
โดยจะพักมาโนเอลนอยเออร์ที่ป่วย

แต่ว่าแนวรุกจะส่งมาริโอเกอเซ่

มีสถิติไม่แพ้เยอรมันในเจ็ดเกมหลังสุด

แล้วก็เพิ่งจะเสมอสเปนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะคะ

นัดนี้ค่ะอันโตนิโอคอนเต้จะมาในระบบ สาม
แล้วก็จะเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้ลงสนาม
โดยเฉพาะเฟเดริโกเวอร์นาเดซี่

ร่วมกับราเวนโซอินซีเย่แล้วก็ซิโมเนซาซ่า
โดยจะมีมาเตโอดาเมียนดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด

อังกฤษเพิ่งจะเอาชนะเยอรมันมา สาม ประตูต่อ
ก็จะเปิดเวมบรีพบกับเนเธอร์แลนด์เวลา สองนาฬิกาค่ะ
เกมนี้รอยฮอตสันนะคะก็จะปรับผู้เล่นหลายจุดค่ะ
โดยเตรียมจะส่งเจมส์มิลเลอร์ลงสวมปลอกแขนกัปตันทีม
เนื่องจากว่าเวนรูนี่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บค่ะ
ส่วนในแนวรุกนะคะก็จะให้ดาเนียลสเตอร์ลิก
ที่จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมชาติเป็นครั้งแรกในรอบ สิบแปด เดือน
ออกสตาร์ทคู่กับเจมมี่วาดี้
ไปดูทางฝั่งของแดนนี่บรินนะคะเทรนเนอร์ทีมกังหันสีส้ม

หลังจากพลาดไปเล่นยูโร สองพันสิบหก รอบสุดท้าย
ในนัดนี้นะคะจะส่งแวงซองเยนเซ่นกองหน้าที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบ ประตู
ให้กับอาแซคอักมาในฤดูการนี้
เตรียมประเดิมทีมชาติเป็นครั้งแรก
ส่วนในแดนกลางค่ะก็จะฝากความหวังไว้ที่แดนนี่บริน
แล้วก็มิดฟิฟเดปายนะคะสองดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ
ส่วนโปรแกรมคู่อื่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ

เบลเยี่ยมจะเล่นกับโปรตูเกตนะคะ
สองนาฬิกาฝรั่งเศสเจอกับรัสเซีย